ตอนนี้มันเป็นประเด็นด้วยนะฮะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยนี่แหละ
เพราะตำรวจเนี่ยโดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
ออกมาเตือนบอกว่าจะให้ลูกให้หลานดูเนี่ยระวังกันหน่อยนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
แต่วันนี้ท่านออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ ทำไมถึงออกมาเตือนแล้วหลายเสียงก็บอกว่า
ที่เตือนมาเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยตำรวจควรไปดูเรื่องของตำรวจจะดีกว่าเนี่ย
ไปดูเนื้อหาของซีรีส์ตรงนี้ก่อน
ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูก กำจัด นี่ทำ บ้าอะไร
ผู้ที่เข้าเส้นชัยโดยไม่ถูกจับภายใน ห้า นาทีได้
จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
O U A E I O U. เอ้ย เฮ้ย
ผู้เล่น สาม สอง สี่ ถูกกำจัด

แต่ในซีรีส์เนี่ยมันตายจริงไงคุณเขียนมาสอน
นะฮะคือเขามีเงินรางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขัน
ทั้งหมดสี่ร้อยกว่าคนเนี่ยเอาผู้ชนะคนเดียว
ผ่านด่านต่างอย่างด่านเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านดูเนี่ยฮะ
คือใครเหลือรอดคนเดียวเนี่ย
ได้เงินรางวัล สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนไปครอง

แต่อันนี้เป็นเป็นหนังนะฮะเป็นซีรีส์ในเน็ตฟลิกนะฮะ

เพียงแต่ว่าท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาเตือนบอกว่าโอ้โหเยาวชน
หรือว่าลูกหลานดูเนี่ยยังไงเนี่ยช่วยเตือนกันหน่อย
กลัวจะลอกเลียนแบบนี่ฮะ
แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาติดเรทสิบแปดบวกอยู่แล้วนะ
ต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือมีหลายเกมฮะในในเรื่องนี้มีหลายเกมนะครับ
แต่ละเกมคือสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านด่านคุณก็เสียชีวิตอะ
ประมาณอย่างนี้นะฮะมีเงินรางวัลเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมรุนแรงในซีรีส์เรื่องนี้
บอกว่ามันอาจจะนำไปสู่การก่อเหตุอาทยากรรมได้ นะฮะ
ซีรีส์เนี่ยถูกจัดสำหรับกลุ่มผู้ชมอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็จริง
แต่กลัวว่าเดี๋ยวเด็กเยาวชนไปดูเนี่ยแล้วไม่ทำความเข้าใจกันเนี่ย
จะไปเรียนแบบพฤติกรรมรุนแรงในการเอาชีวิตรอด
ในการจะอยู่รอดเพื่อให้ได้เงินไปเรียนแบบอะไรแบบนี้มันเป็นอันตราย
ทีนี้คนแบบวิจารณ์กันเยอะเลย วิจารณ์กันเยอะมากนะฮะ
บางคนไปเปรียบเทียบกับคดีถุงดำคลุมหัวเลยนะฮะ
นะอย่างเขาโพสต์กันเนี่ยบอกแค่คดีถุงดำคดีเดียว
ก็โหดกว่าสควิดเกมทั้งซีซั่นแล้วครับท่าน นี่ฮะ แล้วในคอมเมนต์นี่พี่หนุ่มกรรชัยไปอุ้ย อืม
ค่ะมีสติ๊กเกอร์ปิดปากเอาไว้ตรงนี้นี่นะฮะคือมีชาวเน็ตออกมาแสดงความเห็นในเชิง
ไม่เห็นด้วยกับที่ตำรวจออกมาเตือนเยอะเลยนะครับ อ่าบางคนบอก
ในประเทศก่อนมีซีรีส์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับในเรื่องที่มีอยู่แล้วนะ ไปจัดการคดีฆ่าข่มขืนให้ได้ก่อนเถอะ
มีตำรวจไว้ทำไม บางคนบอกเขาไม่กลัวเยาวชนเลียนแบบพฤติกรรมรุนแรงของตำรวจบ้างเหรอครับ
บางคนบอกสิ่งที่ควรทำไม่อยากจะทำเรื่องไม่เป็นเรื่องเก่งจังตำรวจไทย
อีกคนบอกยังมีหน้ามาเตือนคนอื่นอีกหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอ่า
บางความเห็นนี่บอกมีอะไรมากหรือเปล่าที่ตำรวจทหารใช้ความรุนแรงกับประชาชนไม่เห็นออกมาเตือนกันบ้างล่ะคะ
อันนี้บางคนนะบางคนเขามองอย่างนี้นะครับ หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะครับ
วันนี้พันตำรวจเอกกิจสนะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะภาพยนตร์นะฮะแต่นี่เป็นนโยบายการสร้างการรับรู้
เพื่อให้ผู้ปกครองแล้วก็บุตรหลานโดยเฉพาะ เรื่องการเข้าถึงเนื้อหาสาระในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
ทุกวันนี้มันรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นมากแม้ภาพยนตร์จะถูกจัดเรทเอาไว้
แต่มันเข้าถึงง่าย จึงต้องออกมารณรงค์ให้ระมัดระวังในการเสพสื่อออนไลน์
ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งเวลาที่มีคดีแล้วไปสอบสวนคดีเนี่ย
ส่วนมากมันก็มีส่วนมาจากพฤติกรรมการลอกเลียนแบบ
เพราะฉะนั้นเลยต้องออกมาเตือนกัน
ยืนยันว่าเป็นการทำหน้าที่ในการป้องกันปัญหาอาทยากรรม
ที่ต้องอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
การสอบสวนในการซักถามผู้ต้องหานะครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามีบางส่วนหมายถึงในคดีอื่นนะครับ
มีการกระทำความผิดที่เกิดจากพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการออกมาเตือนการออกมาประชาสัมพันธ์
ก็เพื่อที่จะทำให้ผู้ที่มีความเหมาะสมกับเนื้อหาเท่านั้น
ที่จะเข้าถึงเนื้อหาลักษณะแบบนี้
สำหรับเด็กและเยาวชนที่ยังไม่ถึงอายุนะครับ
ก็อยากให้หลีกเลี่ยงและอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครอง
ได้เอาใจใส่ดูแลบุตรหลานของท่านเท่านั้นเองนะครับ
แต่บางคนบอกแหมหนังมันก็คือหนังอะ
ใช่ไหมซีรีส์ก็คือซีรีส์ละครก็คือละคร
แต่บางคนก็บอกเออตำรวจเขาเตือนก็ถือว่าเป็นความเป็นห่วงของผู้ใหญ่
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ในต่างประเทศนี่เขามีคนสนใจเยอะมากนะฮะ
นี่เป็นซีรีส์จากทางเกาหลีนะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ย
ปัจจุบันมีผู้เข้าชมสควิตเกมในหลายประเทศทั่วโลก
สูงเป็นอันดับหนึ่งมากถึงของเก้าสิบประเทศนะฮะ อืม อ่า
บางประเทศอย่างฝรั่งเศสเนี่ยถึงขั้นมีร้านคาเฟ่สควิดเกมเลยนะฮะ
แล้วคนเข้าไปเยอะมากแล้วในเรื่องเขามีไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ขนมน้ำตาลแผ่นเกาหลีนี่คนก็สนใจเยอะมากอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่เป็นกระแสสควิดเกมนะฮะแต่ในไทยจะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหคนโพสต์ในโลกโซเชียลเยอะเลยวันนี้นะ

ผมก็เพิ่งมาเห็นตัวอย่างตรงนี้แล้วก็เลยว่าจะดูอยู่น่าจะสนุกดี